มายิงกันต่อเลยนะคะเป็นคดีที่เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะข่าวเมื่อสักครู่เป็นคารวาสยิงกัน
อันนี้เป็นพระยิงกันค่ะพระลูกวัดนะคะคว้าปืนแก๊ปมายิงเจ้าอาวาส
และยิงผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากความเครียด
แล้วก็พระรูปนี้ที่ก่อเหตุยิงมีอาการทางจิตอยู่
เพราะว่าไปสอบถามญาติมาเนี่ยนะคะช่วงสายของวันนี้นี่เองค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรเชียงดาวรับแจ้งเหตุ
มีคนยิงกันที่สำนักสงเทพนิมิตรตั้งอยู่ที่ตำบลแม่นะ
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลยนะคะพบว่ามีชาวบ้านจำนวนมาก
กำลังมุงดูเหตุการณ์อยู่เลยซึ่งจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบกองเลือด
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือพระมงคลมงคโลอายุห้าสิบปี
เป็นเจ้าอาวาสถูกยิงที่ใบหน้าบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายนะคะนายพรมมาจองคำอายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าคนนี้ถูกกระสุนเจาะที่คอ
อาการสาหัสเหมือนกันแบบนี้นะคะถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงดาว
ล่าสุดแพทย์ส่งต่อเลยค่ะไปที่โรงพยาบาลนครพิงอำเภอแม่ริม
พันธุ์ตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ผู้กำกับการสภเชียงดาว
เปิดเผยถึงเหตุการณ์นี้นะคะจากการสอบปากคำค่ะ
ตำรวจเล่าว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่พระมงคล
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ถูกยิงและนายพรมมาผู้ใหญ่บ้านที่ถูกยิง
มาพูดคุยกันเรื่องงานอยู่ภายในบริเวณวัดนั่นแหละ
จากนั้นพระสุธรรมมือปืนถือปืนเดินเข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็ยิงเข้าใส่พระมงคลหนึ่งนัดก่อนกระสุนถูกที่ใบหน้า
และกระสุนยังพลาดไปถูกนายพรมมาผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันจากนั้นพระสุธรรมมือยิงหลบหนีไปเลยค่ะ
สาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าพระสุธรรมเกิดความเครียด
ประกอบกับมีอาการคล้ายทางประสาทตามคำให้การของญาติ
ญาติบางคนยังให้การด้วยว่าพระสุธรรมเชื่อเรื่องศัยศาสตร์มาก
ค่อนข้างงมงายเลยแหละและมักบ่นว่า
พ่อถูกคนทำคุณสัยจนตายจะต้องล้างแขนนั่นคือสิ่งที่มือปืนบ่นเสมอ
ต่อมาตำรวจสืบสวนพบว่าหลังก่อเหตุพระสุธรรมมือปืนหลบหนีไปที่บ้านของตัวเองค่ะ
นำกำลังไปเลยนะคะไปจับกลุ่มซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพระสุธรรม
กำลังดื่มยาฆ่าย่าเพื่อที่จะฆ่าตัวตายหนีความผิด
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปล้างท้องนะคะช่วยไว้ได้ทันกับสรุป
นอกจากนี้ยึดของกลางเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
หลังจากนั้นต้องนิมนต์ค่ะนิมนต์ไปศึกนะคะ
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ